จันบาน

ฉันกำลังสร้างบรรยากาศฉันก็

ธีมที่น้องมิ้นจะพาไปนี่ต้องบอกเลยว่าที่พักนี้บรรยากาศแบบ

แต่อย่าชมมากฉันเขินเธอชมฉันมากแล้ว
ดูสิยังชมไม่เลิกฉันเขิน ฉันรู้ว่าฉันสวยอะแก ว่า
แต่ว่า ที่พักของเราในวันนี้นะคะ รู้เหมือนโรสที่รอแจ็ค

ไป ตั้งสติแป๊บ

แต่ว่าสถานที่แห่งไหนที่ทำให้ปุยฝ้ายได้เพ้อขนาดนี้เนี่ยนะคะ
อยากจะไปรู้จริงเลยว่าน้องมิ้นจะพาเราไปที่ไหน

สิบ
ที่พักหลักร้อย ของอร่อยหลักสิบ
แอะแอะ

ไปตะลุยถึงที่เลย
และตอนนี้

ที่นี่ค่ะก็คือที่พักหลักร้อย
ที่มินจะมาแนะนำคุณผู้ชมในวันนี้

เสากระโดงเรือนะคะที่เขาจำลอ

การตกแต่งข้างในนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเน้นโทนสีสว่างค่ะ เป็นสีขาวแล้วก็สีฟ้านะคะ
ยิ่งตอนกลางคืนถ้าเปิดไฟนะคะ จะให้อารมณ์เหมือนว่าเราเนี่ยล่องเรือสำราญอยู่เลยละค่ะ
และที่พักของที่นี่เนี่ยนะคะก็มีหลากหลายสไตล์หลากหลายห้องมากๆ
อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่ามีกี่สไตล์งั้นตามมิ้นมาเลยค่ะ
เย้ และตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็มากันที่ห้องแรกค่ะ
และอย่างที่บอกเอกลักษณ์การตกแต่งในห้องนะคะ ก็ยังคงความเป็นเรือสำราญค่ะ
ก็จะมีพวงมาลัยเรือแขวนตกแต่งไว้ แล้วก็มีรูปภาพที่เกี่ยวกับทะเล
แต่ว่าห้องนี้พิเศษค่ะคุณผู้ชม คือเข้ามาแล้วเนี่ย
รู้สึกเหมือนเราอยู่ใต้ท้องมหาสมุทรมัน happy อะ
และนี่ ทางโรงแรมเขายังมีกิมมิกนะคะ พับผ้าเช็ดตัวเป็นรูปปลาหมึกค่ะ
เอาเป็นว่าห้องนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มาเป็นคู่
อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นแฟนกันก็มาได้นอนได้สองคนนะคะ
ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห คุ้มสุดๆ แถมอาหารเช้าที่สำคัญ

และก็มาถึงอีกห้องนึงค่ะสำหรับห้องนี้เนี่ยนะคะ
เตียงใหญ่มากเลย ห้องนี้นะก็จะเหมาะสำหรับคนที่มาแบบเป็นคู่รัก
ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากจะมาพักที่
สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาพักที่นี่ ร่วมสนุกกันง่าย ๆ เลยค่ะ

แต่ว่าตอนเนี้ยท้องเขาร้องแล้วว่าเดี๋ยวขอโทรไปสั่งของอร่อยหลักสิบก่อนนะคะ
นอกจากจะให้ความรู้สึกเหมือนล่องเรือแล้วเนี่ย
การออกแบบการดีไซน์ของเขาเนี่ยนะเรียกได้ว่าลงตัวนะไปนอนพักมากเลยเธอ
เห็นไหมฉันบอกเธอแล้วว่าเรื่องถูกและดีเนี่ยต้องช่วงนี้เลย
แถมยังมีบัตรมาแจกคุณผู้ชมด้วยนะคะ
อันนี้รสจริงไรจริงค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้ว
ฉันว่าถึงเวลาที่เราต้องหาอะไรมาลองท้องแล้วดีไหมปุ๋ย

ถ้าอย่างนั้นนะคะอยากรู้ว่าจะเป็นของอะไรเนี่ยนะคะขอบอกใบ้ให้นิดนึง
ร้านนี้เหมาะกับคนที่ชอบชิว

ว้าว เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้แต่พักกันสักครู่เดียวค่ะ